ว่าใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะก็ต้องมาเจอกับสาวสุดสตรองคุณแม่คนสวยคุณแอฟทักษะออนกันหน่อยนะคะ
ถามถึงเรื่องน้องปีมงปีใหม่กันหน่อยนะจ๊ะ
แล้วก็บอกเลยว่าความสตรองของแม่เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเจอข่าวดราม่าอะไรแค่ไหนผ่านมาได้หมดนะคะ
ล่าสุดมาเจอกับประเด็นที่ว่าคุณสงกรานให้สัมภาษณ์ว่ายังไม่พร้อมจะพาน้องปีใหม่ไปเจอแมท
และแอปเองก็ต้องโทรศัพท์เช็คตลอดเลยหากว่าน้องปีใหม่อยู่กับคุณพ่อ
และยังมีข่าวอีกว่าคุณสงกรานเนี่ยจะมีการวิวารอบสองฟังแบบนี้แล้ว
คุณแอฟจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะแอฟว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
สิ่งหนึ่งที่ดีที่คุณพ่อจะนึกถึงความรู้สึกของลูกนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณสงการคิดแบบนี้ค่ะแสดงว่าเขาแคร์ความรู้สึกลูก
แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมันอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
มันแน่นอนที่สุดค่ะหมายถึงว่าเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วค่ะ
ไม่ต้องโทรเช็คค่ะเพราะว่าปีใหม่อยู่กับพี่เปิ้ลตลอดเวลาค่ะ
สิ่งที่แอฟจะถามคือว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
คือไม่ใช่ตลอดเวลานะคะคือเราแค่เป็นห่วงบางทีแค่นั้นเองค่ะ
พี่เปิ้ลคือผู้จัดการส่วนตัวของ คุณแอ ฟนะคะตอบได้ชัด

ใช่นะคะรอดูเขาจะมีละครแล้วนะ